ส่วนเหตุการณ์นี้ค่ะที่เราเล่าไปเมื่อวานเราตามความคืบหน้าให้
เพราะว่าเป็นเหตุการณ์ที่คนร้ายโอ้โหก่อเหตุแบบโหดจริงนะ
ชัยภูมิค่ะในหลอดอายุสี่สิบหกปีเมาทั้งเหล้าเมาทั้งยาเสพติดแล้วก็คลุมคลั่ง
ก่อเหตุไปเอามีดไล่แทงเพื่อนบ้านเสียชีวิตไปสามศพ
แล้วต้องใช้คำว่ากระหน่ำแทงค่ะเพราะว่าสภาพศพของผู้เสียชีวิตทั้งสามศพเนี่ยนะ
โหดเยี่ยมมากคือแทงจนไส้ทะลักออกมา บางรายเนี่ยแทงจนถึงถึงตับแล้วเศษตับแบบออกมาด้านนอก
กองอยู่กับพื้นขออภัยฟังดูโหดเยี่ยมแต่ว่านี่คือพฤติการของคนร้ายค่ะ
ความคืบหน้าเรื่องนี้นะคะเหตุการณ์นี้อยู่ในพื้นที่ตำบลโนนคูนอำเภอคอนศาลจังหวัดชายภูมิ
นี่คือคนก่อเหตุนะคะชื่อว่าในหลอดจวบสุกอายุสี่สิบ
เมาทั้งเหล้า เมาทั้งยาคลุ้มคลั่งเอามีดไปไล่แทงคนแถวบ้านอะ
สามหลังอะค่ะซึ่งเป็นเครือญาติกันด้วยนะคะ
เสียชีวิตไปสามศพคือนายฉลองเดชครอบอายุหกสิบสี่ปี
และในหลอดสวัสดีรักษ์อายุห้าสิบแปดปีคนนี้ชื่อเดียวกับคนก่อเหตุ
นางเสบียงเกิดสมบูรณ์อายุห้าสิบสามปี
ตัวคนก่อเหตุเขาอ้างว่าเขาแค้นแค้นสะสมมานาน
เพราะว่าทั้งสามคนนี้เคยพูดจาดูถูกเหน็บแนมเขาเป็นประจำ
แค้นสะสมพอเมาได้ที่ก็เลยไปก่อเหตุค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นสิบสี่พฤษภาคมนะคะ
เมื่อวานนี้ทั้งสามศพก็ถูกนำกลับมาตั้งไว้ที่หน้าบ้าน
ของแต่ละศพนะคะหลังเสร็จการชนะสูตรจากโรงพยาบาล
คุณคารินกระมุดโยธินนักข่าวของเราไปที่หมู่บ้านนี้อีกครั้งนะคะ
ทั้งสามศพไม่ได้อยู่ที่หมู่บ้านแล้วแล้วก็คืนเมื่อวานนี้ค่ะ
ไม่ได้มีการสวดพระอภิษฐรรมศพด้วยนะคะ
เช้าวันนี้ทางครอบครัวนำศพไปที่สำนักสงฆ์โมกขธรรมค่ะ
เพื่อทำพิธีเผาเลยนะคะ เผาตั้งแต่ช่วงบ่ายโมงที่ผ่านมา
คุณคารินก็เดินทางตามไปไปพบกับครอบครัวของทั้งสามศพ
ญาติญาติกับเพื่อนบ้านก็มาร่วมงานกันเยอะเลยนะคะ
คือสามศพถูกตั้งเรียงกันบนเชิงตะกอนหรือว่ากองฟอนนะคะ
ที่บริเวณป่าช้าก็เป็นที่โล่งกลางแจ้งนะคะเพื่อทำพิธีเผา
ทีมข่าวของเราบอกว่าก็ศพจะถูกนำมาทีละศพ
โดยมีพระสงฆ์เดินนำแล้วก็มีคนหามลงศพเวียนกองฟอน
ช่วงที่เผาไม่ใช้ดอกไม้จันทร์แต่ใช้ต้นสาบเสือแทนค่ะ
มีความเชื่อว่าผู้เสียชีวิตกับญาติที่ยังมีชีวิตอยู่
จะได้ตัดขาดกันและไม่นำสิ่งไม่ดีกลับมาหาคนในครอบครัว
ยังมีชีวิตอยู่อันนี้เป็นความเชื่อของคนในพื้นที่
มีการจุดประทัดนำเสื้อผ้าของใช้ของผู้เสียชีวิตมาเผา
เพราะเชื่อว่าผู้เสียชีวิตจะได้มีใช้ในอีกโลกหนึ่งนะคะ
พอถึงเวลาเผาทั้งครอบครัวและคนมาร่วมงานแน่นอนค่ะ
คงไม่ต้องบรรยายว่าบรรยากาศโศกเศร้าขนาดไหนนะคะ
ชาวบ้านในพื้นที่บอกว่าสาเหตุที่เคลื่อนย้ายศพมาเผาทันที
ก็เพราะว่านี่คือการเสียชีวิตแบบผิดธรรมชาติ
เหตุการณ์นี้ชาวบ้านบอกว่าคือการตายโหง
คนโบราณท้องถิ่นในภาคอีสานเชื่อว่าถ้าตั้งสวดที่บ้าน
จะทำให้เกิดเรื่องไม่ดีกับคนในครอบครัวที่ยังมีชีวิตอยู่
ก็เลยไม่ได้มีการสวดพระอภิษฐรรมศพนะคะ
ระยะหลังก็จะมีการใช้พิธีเผาก่อนหน้านี้
จะใช้การฝังก็ปรับเปลี่ยนไปตามยุคสมัย

เพราะว่าเมนของวัดที่ใกล้ที่สุดของหมู่บ้านมีแค่เมนเดียวค่ะ
ทั้งสามศพเป็นศพตายโหงชาวบ้านก็เลยหารือกันว่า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
เพราะว่าเจ้าความต้องการของเจ้าภาพการเสียชีวิตหรือว่าตายพร้อมกันนี้ ประเพณีเขาบอกว่าให้นำออกบ้านให้เร็วที่สุดหรือแม้ว่าเขาไม่ให้นำเข้าหมู่บ้านเลย ให้เอาไว้นอกบ้าน
ถ้ามีวัดนอกบ้านก็เอาไว้นอกวัดนอกบ้านคือไม่ให้เข้าบ้าน
เขาจะถือว่าเป็นเป็นอะไรล่ะที่จะทำให้เป็นกรณีบ้านกรณีเมือง
อย่างนี้เป็นการตายผิดปกติ เป็นเป็นจิตวิญญาณเชื่อว่าเป็นจิตวิญญาณที่จะแข็ง
แข่งแล้วมันจะมีผลในการที่จะให้คนอื่นตายตาม
แล้วก็เลยใช้ต้นสาบเสือหรือต้นล้ำห้างเนี่ย เป็นสิ่งที่เชื่อว่าให้หย่าร้างซึ่งกัน
และกันตัดขาดมีเป็นเพื่อนก็ตัดขาดจากเพื่อนเป็นลูกตัดขาดจากลูก
จากพ่อจากญาติทั้งสิ้นไม่ให้มายุ่งเกี่ยว
ศพนะคนตายคนคนคนตายคนแรกใช่ไหมคะต้องมาสุดท้ายเพื่อน
นายนายนายหลอดนี้ตายคนที่หนึ่งแล้วก็ นายฉลองตายคนที่สอง
คนที่สามคือนางเบี่ยงเราต้องเอาศพอ่า
เอาศพ เอาศพนางเดี่ยงมาก่อน เสร็จแล้ว อ่าไม่ไม่ไม่เอามาก่อนเอามาวางเมนเนี่ย
เป็นคนดีค่ะไม่ค่อยคุยกับใครเรียบร้อย
ที่ตายไปเนี่ยสามคนเขาเป็นคนดีหมดเลยนะ

ก็คนในพื้นที่บอกว่าตลอดระยะเวลา ยี่สิบ กว่าปีที่ผ่านมา
ไม่เคยเกิดเหตุการณ์สะเทือนขวัญแบบนี้ในพื้นที่เลยนะคะ
ก็เหตุการณ์ครั้งนี้ถือเป็นเรื่องที่สะเทือนใจทุกคนในหมู่บ้าน
ส่วนทางคดีความค่ะตำรวจแจ้งข้อหาในหลอดคนก่อเหตุ
ก็คือข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
พาอาวุธมีดไปในเมืองและที่สาธารณะ

เพราะว่าเสพยาเสพติดด้วยเป็นยาบ้านะคะ
ค้านการประกันตัวในชั้นพนักงานสอบสวนนะคะ
เพราะว่าเป็นคดีที่พฤติการการก่อเหตุโอ้โหโหดร้ายจริงค่ะ